คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะเพจสายใหม่ต้องรอด
ฝากเตือนเลยเตือนหนุ่มนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
เวลาจะติดต่อขอใช้บริการสาวไซส์ไลน์ทางโลกออนไลน์อย่างนี้ค่ะ

บางทีเสียเงินไปเนี่ยโอ้โหไม่ได้เจอตัวเลย

ผู้ชายคนนี้เขาเสียเงินไปห้าหมื่นกว่าบาท

เขาไปเจอผู้หญิงไซส์ไลน์ในโลกออนไลน์แล้วก็ติดต่อขอใช้บริการกัน
แต่กลายเป็นว่าโดนหลอกให้โอนเงินโอนเงินโอนเงินไปเรื่อย

คนซ้ายมือนี่คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะ
คุณผู้ชมน่าจะจำได้ พี่อุ๋ย คุณผู้ ชมน่าจะจำได้ใส่ เสื้อสายไหมอยู่ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้อง รอดนะต้อง
นี้ต้องแยกให้ดีเลยนะคุณเข็มมาสอนว่าคนไหนเป็นคนไหน
คือต้องชื่นชมพ่อหนุ่มคนนี้ที่ออกมาให้ข้อมูลด้วยนะ

บางคนอายไงไม่กล้าออกมาบอกไม่กล้าออกมาพูด
บางคนแบบเก็บเงียบดีกว่า ใช่ไงขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
เอ็มนามสมมุติอายุยี่สิบเก้าบอกว่าไปถูกใจสาวคนนึง
เขาประกาศขายบริการผ่านทางทวิตเตอร์ แอดไลน์เพื่อจะคุยกันส่วนตัว
ตกลงค่าตัวกันที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทแต่มีข้อแม้ว่าต้องโอนเงินมัดจำก่อน หนึ่งพัน บาท
เดี๋ยวจ่ายหน้างานอีกสามร้อยบาทอ่าก็โอนอะโอนไปพันหนึ่งครับ
ผู้หญิงที่คุยด้วยก็ให้ตัวในเอ็มนามสมมุติเนี่ยค่ะไปยืนยันตัวตนกับแอดมิน
ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นคนดูแลสาวไซส์ไลน์ อ๋อต้องมีแอดมินอีก
แอดมินก็บอกว่า ต้องโอนมัดจำอีก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อเป็นค่ายืนยันตัวตน อืม
ถึงจะยอมปล่อยผู้หญิงคนนี้ให้ไปหาในเอ็ม ในเอ็มหลงเชื่อ โอนเพิ่มไปให้อีกค่ะ ครับ
แอดมินก็บอกว่าโอนอีกนะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเพื่อเป็นค่ามัดจำเปิดรหัสการใช้งาน
แต่เงินตรงนี้เดี๋ยวได้คืนใช้บริการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโอนคืนให้
ตั้งแต่ห้าพันทีแรกเมื่อกี้คือได้คืนหมด
ใช่แต่เอ็มก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้คืนก็โอนให้อีก
ต่อมาแอดมินบอกว่าต้องโอนเพิ่มอีกพี่อุ๋ย โอนอะไรอีกอะ
อีกสามหมื่นหกพันบาท เพื่อที่จะได้คืนเงินมัดจำทั้งหมดภายในสิบนาที
โอ้โห โอนไหม ก็เริ่มรู้ตัวว่าถูกหลอกค่ะ
เริ่มรู้ว่าถูกหลอกแน่เลยโทรหาแอดมินเลย
บอกผมไม่มีเงินแล้วแล้วร้องไห้กับแอดมินเลยพี่อุ๋ยโถ

หนุ่มคนนี้ในเอ็มนามสมมุติวัยยี่สิบเก้าบอก
ผมโทรหาแอดมินร้องไห้กับแอดมินบอกผมไม่มีเงินแล้วครับ

ไม่ต้องลองโอนมาอีกสามหมื่นหกสิเดี๋ยวได้เงินคืนแน่
เอ้ย ก็เขาบอกไม่มีแล้วไง
ก็ถ้าจะอยากได้เงินคืนก็โอนมาสี่สามหมื่นหกไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง
ไม่งั้นไอ้ที่โอนไปทั้งหมดไม่ได้เลยนะศูนย์เลยเหรอ
พี่อุ๋ยในเอ็มคนนี้ไปยืมเงินเพื่อนเลยนะ

แล้วโอนให้แอดมินอีกสามหมื่นหกพันบาท
รวมทั้งสิ้นที่โอนไป ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ได้ สุดท้ายเอาไหนอะผู้หญิงคนนี้

ระหว่างที่คุยกับแอดมินนะคะผู้หญิงคนนี้เหมือนกับโทรหาด้วยนะคะ

น้ำเสียงออดอ้อนดำเนินการเสร็จแล้วหรือยัง
เดี๋ยวหนูจะได้ออกไปหาไง

ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพผู้หญิงคนนี้
เชื่อว่านุ่มหลายคนโอนรีบโอนเลยล่ะสวยมาก
คือฝั่งหนึ่งที่แอดมินบอกว่าต้องมีค่านู่นนี่นั่น
อีกฝั่งหนึ่งผู้หญิงโทรคุยเพราะเขามีไลน์ส่วนตัวกันแล้วนี่
พี่เสร็จพี่เรียบร้อยหรือยังหนูจะได้ออกไปสักทีนึง

พี่ค่ะโอนหรือยังเรียบร้อยหรือยังคะ

บอกหนูจะได้รีบออกไปหา

โอ้โห อย่างเงี้ยใช่ไหม
พอดีผม กำลัง กำลังหาเงินอยู่ครับ จ้า ว่าไงคะ
ยังไม่ได้เลยครับพี่ โอเคนะคะลูกค้าเดี๋ยวหนูจะยืนยันให้เป็นตอนสองทุ่ม
แล้วกันเนาะเดี๋ยวลูกค้าโอนอ่าหายอดก่อนสองทุ่มแล้วก็แจ้งแอดมิน
แล้วกันค่ะ เพราะหนูต้องปล่อยคิวลูกค้าอีกสองท่านนะคะ
แล้วถ้าถ้าผมไม่โอนถ้าผมหาเงินไม่ได้ไม่โอนไป
นี่คือพี่ไม่สามารถโอนให้ผมขึ้นได้ใช่ไหม
ได้ค่ะแต่ยอดเงินยังคงอยู่ในระบบนะคะ
จนกว่าลูกค้าจะทำรายการของเราไม่มีสิทธิ์ไม่มีหน้าที่หักยอด
คือ ผมหาเงินมาให้ตอนไหนไอ้โอนโอนตอนไหนได้
ก็พี่จะโอนให้ผมตอนนั้นใช่ไหม
ได้รีบปล่อยคิวเป็นชั่วคราวให้ค่ะ
ยืนยันเหมือนเดิมว่าต้องโอนเงินไปเพิ่มถึงจะได้เงินที่โอนไปทั้งหมดคืนมา
แต่ถ้าไม่โอนเพิ่มเงินยังอยู่ในระบบนะจนกว่าคุณจะใช้บริการอะไรแบบนี้
นี่นี่โอนไปจนหมดแล้วยังจะเอาอีกเหรอเนี่ย
โอ้โหสุดท้ายเลยแจ้งความที่สอนอสายใหม่ด้วยนะคะ
ก็เลยโทรหาผู้หญิงสาวไซส์ไลน์อะค่ะที่มี ไลน์ส่วนตัวคุยกันใช่ไหม เดี๋ยวลองดูหน่อยนะคะ ที่จะให้น้องเข้าแอดมิน
ใช่ครับที่แอดมินเขาไม่รับสายผมโทรหาไปแล้ว ครับ อ๋อโอเคค่ะได้ได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเขาน่าจะติดลูกค้า ครับเดี๋ยวน้องแจ้งด้วยนะครับผมก็รอนานแล้ว
โอเคค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ อย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนเป็นขบวนการนะเอาจริงแล้วอะค่ะ

เลยบอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพ ทำงานเป็นขบวนการจริง ครับ
ก็พยายามที่จะติดต่อไปที่บัญชีทวิตเตอร์
ที่เหมือนกับมีการติดต่อขอซื้อบริการอะไรแบบนี้
ก็เขาก็ปิดไปแล้วด้วยเพราะว่าเขาบอกเจอในทวิตเตอร์ใช่ไหม
ก็ทวิตเตอร์นี้ก็หายไปแล้วปิดไปแล้ว

ผมก็สั่งซื้อสังขทานออนไลน์บ่อย

นี่ไงก็เหมือนในตัวเลขเก้าเก้าเก้าลงท้ายเก้าเก้าเก้าอย่างนี้
ผมก็เลยกลัวว่าเวลาเราซื้อพวกสังขทานทางออนไลน์พวกนี้